แค่ข้อเท้าแพลงตกบันไดหนึ่งขั้น
สุดท้ายหมอวินิจฉัยว่าต้องตัดขา

ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาก็ฝากมาแชร์เป็นอุทาหรณ์นี่แหละค่ะ
เรื่องราวของนายวรพัฒน์ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปี
บอกว่าได้ประสบอุบัติเหตุตกบันไดเพียงหนึ่งขั้น
แต่กลับต้องถูกตัดขาทิ้ง

เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ได้ไปรักษาอาการข้อเท้าซ้ายแพลง

ต่อมารู้สึกเจ็บปวดที่เท้ามากกว่าเดิมค่ะ
แล้วก็สังเกตพบว่านิ้วเท้าเนี่ยเริ่มมีรอยเขียวคล้ำขึ้นมา

ระหว่างการรักษาแพทย์ได้ใส่เฝือกให้สองครั้ง
รวมถึงมีการขยายเฝือกเมื่อรู้สึกปวด
ผ่านการรักษาไป ห้า วัน แพทย์ก็แจ้งว่าเลือดที่เท้าแข็งตัว
เซลล์ตรงเนื้อเยื่อเท้าเนี่ยเสียไปแล้วจำเป็นต้องตัดขาโดยเร่งด่วน
ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนบาท แจ้งมาแบบนี้
นายวรพัฒน์ผู้ป่วยเนี่ยที่อยู่ในอาการตกใจก็เลยปรึกษากับญาติ
แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนโรงพยาบาลค่ะ
ระหว่างที่ทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลก็มีประเด็นที่ข้องใจหลายข้อนะคะ
ล่าสุดนายวรพัฒน์ก็เลยเดินทางมาเปิดเผยข้อเท็จจริง
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีโดยก็ตัดสินใจยื่นฟ้องกับทางโรงพยาบาลแล้ว
พร้อมกับเรียกค่าเสียหาย สิบห้า ล้านบาทด้วย
แล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกนะคะ เมื่อวานก็เดินทางมาที่รายการของเราด้วย
ถามตรงๆที่ไทยรัฐ ทีวีของคุณจอมขวัญ ค่ะ
ค่ะลองไปฟังเสียงกันหน่อยว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างนะคะ

ที่จะย้ายเพราะว่าไม่เชื่อการวินิจฉัยการรักษาหรือไม่พอใจเรื่องการเรียกเงิน อ่าไม่

เราทีแรกเราคิดว่าเขาจะเรียกเข้าไป
ไปดูแลเรื่องค่าเสียหาย
หรือดูแลดูแลคนป่วยในรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้

คือเข้าไปเนี่ยเขาไปอธิบายการรักษาของเขา
ซึ่งเขาก็อธิบายตั้งแต่ตอนเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ

เพราะมาผิดวัตถุประสงค์

คือเราแอบไปทำแผล
ไปกินยาไปใช้วิธีรักษาอื่น
มันนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลแรกเขา

ไม่มีครับมีแต่กินยาโรงพยาบาลแรกที่ให้ไป

นี่ไงน้องเขาอายุยี่สิบแปดปีเท่านั้นเองนะคะ

แต่ที่บอกตอนแรกบอกว่าให้คือ

เหนือข้อเท้าน่าจะพอโอเคหรือ เปล่า ค่ะ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาถามว่า
โรงพยาบาลอะไรเราไม่สามารถบอกได้นะคะ

แจ้งความดำเนินคดีกับโรงพยาบาลแรกไปแล้ว

ที่น้องเขาโพสต์เอาไว้นะคะว่าอะไรยังไงบ้าง

วรพัฒน์สุพลนพนันและพี่ชายด้วยนะคะ
พี่ชายมาด้วยคือคุณวุฒิชัยเปรมพงศ์ก็
มาร่วมพูดคุยกันถึงประสบการณ์ที่ในโลกโซเชียล
เขาเป็นห่วง ว่าถ้าเกิดขึ้นกับตัวเอง ค่ะ

นั่นน่ะสิเชื่อว่าโลกโซเชียลน่าจะยังไม่จบเนาะ